เราก็ได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปบ้างแล้วนะคะว่าปฏิบัติการในการช่วยทีมหมูป่าสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงเนี่ย
มีบริษัททำภาพยนตร์เขาสนใจที่อยากจะทำเป็นภาพยนตร์ฉายเป็นโหระดับแบบฮอลลีวูดเลย
ก็ตอนนี้ก็เลยมีเสียงวิจารณ์ไงคือบ้างก็บอกว่าเออตื่นเต้นนะอยากจะดูว่าทำออกมาแล้วมันจะดีไหมมันจะเป็นยังไง
แต่บ้างก็วิจารณ์ว่ามันเอาเหตุการณ์จริงมาทำแบบนี้แล้วเวลาแคสติ้งนักแสดงนักแสดงจะเป็นฝรั่งไหมอะ

คือบริษัทหนังที่เขาเสนอตัวจะทำเนี่ยเป็นของต่างชาติทั้งสองค่าย
ใช่ไงแล้วก็เรื่องที่จะทำเนี่ยเขาจะให้เรื่องไหนเป็นเรื่องเมน
ให้คนไทยสิบสามชีวิตเป็นเป็นเรื่องหลักหรือจะเป็นทีมกู้ภัยต่างชาติเป็นเรื่องหลัก

ซึ่งได้มีการเปิดประเด็นตั้งคำถามเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์
อิงเรื่องจริงของภารกิจในการช่วยทีมหมูป่านะคะ
ในบทความบอกว่านักวิเคราะห์ภาพยนตร์และชาวโซเชียลจำนวนมากกำลังกังวลค่ะ
ค่ายหนังสองเจ้าของสหรัฐอเมริกาที่อยากจะทำนะคะ
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าจะออกมาดีหรือไม่ดี
บิดเบือนความจริงที่มันเกิดขึ้นในปฏิบัติการจริงหรือเปล่านะคะ
ประเด็นแรกที่ถูกหยิบมาวิเคราะห์ก็คือเรื่องของการแคสติ้งนักแสดง ครับ
เขาก็กังวลกันว่าจะเอานักแสดงผิวขาวมารับบทแทนคนไทยหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้วงการฮอลลีวูดเขาเคยทำไง
แต่เขาเอาเอ็มมาสโตนที่เป็นดาราผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรางวัลออสการ์
มาแสดงเป็นผู้หญิงเชื้อสายจีนฮาวายเอียน
แล้วเขาเป็นฝรั่งฝรั่งมันก็ไม่เหมาะอะไรแบบนี้

เขาก็เลยกังวลว่ามันจะเป็นแบบคล้ายกันเป็นอีหลอปเดิมแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
เอมมาสโตน่าแบบนี้แต่เล่นเป็น ฮาวายเอียนเชื้อสายจีนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้มุมมองของการดูภาพยนตร์นะท่านผู้ชมนะ

เขาก็เกรงว่าทำหนังมาหนังเกิดในเอเชียในประเทศไทย
แต่เป็นฝรั่งมาเล่นยุโรปหมดเลยอย่างนี้
มันจะเหมาะสมไหมมันจะสมจริงไหม
รายงานยังตั้งคำถามว่าภาพยนตร์นี้เนี่ย
เป็นภาพยนตร์ที่ต้องอ้างอิงจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในถ้ำหลวง
แต่ว่าเมื่อผู้สร้างจะเป็นทางฝั่งของอเมริกานะครับ
แล้วผู้สร้างจะพุ่งความสนใจไปที่ตัวละครไหน
จะให้ฝ่ายไหนเป็นพระเอกเป็นวิรบุรุษนะครับ
ระบุว่าแม้ส่วนหนึ่งของภารกิจถ้ำหลวงจะเป็นเรื่องราวของความช่วยเหลือจากนานาชาติ
แต่ต้องยอมรับว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
มันเกิดจากเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกิดจากคนไทยเกิดจากกลุ่มเด็กในไทย
เกิดจากเด็กและโค้ชทีมหมูป่าครอบครัวญาติญาติแล้วก็หน่วยซิล
แต่ทางต่างชาติเขาจะให้น้ำหนักไปที่ไหน
อีกประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาวิเคราะห์ก็คือว่า
เด็กและโค้ชจะได้ส่วนแบ่งใดจากรายได้ที่ค่ายหนังทั้งสองค่าย
ถ้าทำจริงแล้วทำได้ จะได้รายได้ไหม
เพราะเรื่องราวภารกิจในถ้ำหลวงเป็นเรื่องราวที่มีทั้งสิบสามคนเป็นศูนย์กลาง
ถ้าไม่มีทั้งสิบสามคนมันก็ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามนะครับจอนเอ็มชูภูมิกับภาพยนตร์ของค่ายหนัง
อีวานโฮพิกเจอร์สหนึ่งในสองที่บอกว่าจะสร้างนะครับ
เขาก็ พอได้เห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ทวิตข้อความในทวิตเตอร์
ประมาณว่าเขาจะไม่ยอมให้วงการฮอลลีวูดมาปรับบทตัวละครคนไทย
ให้เป็นคนผิวขาวอย่างแน่นอนยืนยันว่าการสร้างหนังเรื่องนี้
จะดำเนินเรื่องไปในทิศทางที่ไม่เป็นการดูหมินคนไทย
และจะทำอย่างสุดความสามารถ เขาก็บอกว่าอย่างนี้นะ
แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนแล้วเขียนบ่งเขียนบทอะไรยังไง